พาไปดูที่จังหวัดอ่างทองกันบ้างนะครับ
ที่นี่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีภัยแรง
แล้วก็ไม่มีสถานที่ในการที่จะจัดงานลอยกระทง
เพราะไม่มีแม่น้ำไม่มีลำคลองใช่ไหมฮะ
ดังนั้นจึงจัดลอยกระทงในวิหาร
ติดต่อกันเป็นปีที่สามแล้วนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศลอยกระทงในวัดนี่
คนเข้าไปในวัดจะไปลอยตรงไหนกันเถอะ

ใช่ครับนี่แต่ว่านี่ต้องเข้าไปในวิหารเลยนะฮะ
ได้จัดประเพณีลอยกระทงในวิหารวัดคลองห้วยโพ

โดยมีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเดินทางไปรอยกระทง
รวมทั้งไหว้พระขอพรกันตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ

ก็จัดทำบ่อน้ำเล็กในพระอุโบสถ
ใช่นะครับหลายคนแปลกใจ
เดินถือกระทงเข้าไปในวิหารในพระอุโบสถแบบนี้

นอกจากได้ลอยกระทงแล้วได้ฟังเทศฟังธรรมด้วย

ทำให้บริเวณลำคลองห้วยโพน้ำแห้งขอดเรื่อยมา

ทางวัดปรึกษากันประชุมกันกับชาวบ้าน
เห็นตรงกันว่าการจัดลอยกระทงในวิหารของวัดก็ทำได้นะฮะ
ก็ได้นำน้ำเติมเข้ามาในบริเวณวิหาร
คล้ายเป็นลำคลองใช้สำหรับรอยกระทง
ธรรมดานี่ไม่ได้มีน้ำแบบนี้นะคุณ
แต่ถ้าช่วงลอยกระทงก็เลยเติมน้ำเข้าไปนะครับ
ให้กลายเป็นลำคลองรอบเลยเห็นไหมคุณนี่
คือปกติแล้วก็เป็นโบสถ์ก็จะแห้งปกติ
แต่ถ้าช่วงลอยกระทงก็จะมีการเติมน้ำเข้ามา
ดีจริงนะคะส่งเสริมให้ประชาชนอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทง
และที่สำคัญเข้าวัดด้วย